ส่วนวันนี้นะครับเป็นวันประชากรโลก
ซึ่งกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
เรียกร้องให้มีการลงทุนส่งเสริมศักยภาพ
ของวัยรุ่นหญิงเพื่อให้พวกเธอ
มีโอกาสที่จะกำหนดอนาคตของตัวเอง
เป็นพลังเปลี่ยนแปลงครอบครัวและสังคม
แต่ว่าหนึ่งในปัจจัยที่อาจจะขัดขวาง
การพัฒนาศักยภาพของเด็กผู้หญิงก็คือการตั้งคันในวัยรุ่น
สำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศ
ที่มีแม่วัยใสมากที่สุดในเอเชียนะครับ
และแม่วัยรุ่นก็มักจะมีประสบการณ์ที่ถูกตีตราจากสังคม
ทำให้เสียโอกาสหลายอย่างในชีวิต
หนึ่งในนั้นก็คือโอกาสทางการศึกษา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนัทพรเทาตะกูครับ
นี่คือเมนามสมมุติวัย สิบหก ปี
แม่วัยใสที่มีลูกสาววัยห้าเดือน
ตอนนี้ลูกอยู่ในความดูแลของเมย์พ่อแม่และพี่ชาย
เมย์บอกว่าต้องออกจากโรงเรียนเดิมและกำลังเรียนการศึกษานอกโรงเรียน
เธอตั้งใจว่าเรียนจบจะช่วยแม่ค้าขาย
พ่อของเมย์เล่าว่าหลังจากเมย์คลอด
เคยตั้งใจจะกลับไปเรียนต่อที่โรงเรียนเดิม
แต่กลับถูกปฏิเสธจากทางโรงเรียน

แต่ทางผอเขาว่าแบบน้องเขาไม่รู้ไง
เพราะว่าอาจจะไม่สะดวกเนี่ยเรียนต้องมาเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ครับ

ทางผอว่าน้องต่อไปต้องเรียนชั่วโมงเยอะอย่างเงี้ย

เขาก็พูดแบบปฏิเสธนะ แล้วก็โอเค
ตอนนั้นก็คิด
คิดคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้โอกาสเด็ก
การตั้งคันในวัยรุ่นมีผลกระทบต่อโอกาสทางการศึกษา
เด็กผู้หญิงหลายคนที่ตั้งคันต้องเลิกเรียนกลางคัน
หรือถูกโรงเรียนปฏิเสธไม่รับกลับเข้าศึกษาต่ออย่างกรณีของเมย์
ผู้อำนวยการกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
พระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขการตั้งคันในวัยรุ่น
ที่จะมีผลบังคับใช้ปลายเดือนนี้
ซึ่งหนึ่งในสาระสำคัญคือกำหนดให้สถานศึกษา
ต้องให้คำปรึกษาช่วยเหลือคุ้มครองวัยรุ่นตั้งคัน
ให้ได้รับการศึกษาต่อเนื่อง
จะช่วยรับรองสิทธิด้านต่างของแม่วัยใส
และยังกำหนดให้หน่วยงานต่างช่วยเหลือและสนับสนุนวัยรุ่นที่ตั้งคัน
ให้เข้าถึงข้อมูลและบริการด้านสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์
ในสิทธิการต่างรุ่นตั้งครับ

สิ่งที่ท้าทายหลังจากนี้ก็คือการปฏิบัติ
กฎหมายเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นที่
กำลังจะบังคับใช้สิ้นเดือนนี้นะคะ
เป็นส่วนหนึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญ
แต่ความท้าทายก็คือจะปฏิบัติได้จริงตามกฎหมายไหม
เพราะว่ามันเท่ากับว่าเปลี่ยนวัฒนธรรมเรื่องเพศของสังคมไทยเลย
เนื่องจากกฎหมายบอกว่าโรงเรียนเนี่ยจะต้องจัดให้มีการเรียนการสอน
เพศวิถีศึกษาในทุกระดับชั้น
ในคำว่าเพศวิถีศึกษาเนี่ยแปลว่ามันจะต้องสอนเรื่อง
ความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างหญิงชาย วัฒนธรรม ความคิดความเชื่อเรื่องเพศ
แบบใหม่ทั้งหมด อย่างที่พูดไปเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ
ซึ่งถ้าถ้าสามารถทำได้ทั้งสังคมไทยทุกโรงเรียนทำแบบนี้ได้
ทุกทุกระดับนะคะ ประถมมัธยมมหาวิทยาลัย
ในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
จากสถานศึกษากฎหมายนี้ยังกำหนดให้สถานบริการทางสาธารณสุข

รวมถึงสถานประกอบการที่มีลูกจ้างเป็นหญิงวัยรุ่น
ช่วยเหลือและสนับสนุนวัยรุ่นที่ตั้งคัน
ให้เข้าถึงข้อมูลและบริการด้านสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์
เพื่อการป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นด้วย
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน